วอเล็กบอลชิงแชมป์โลกอันนี้รออยู่เป็นรายการใหญ่
นี่คือรายการใหม่กับรายการปัวเปื้อนมากครับ
โอ้โห เพิ่งเคยเจอกับรายการแบบนี้นี่มีกองเชียร์ด้วยนะ
แล้วเริ่มแข่งขันได้
คือปกติเนี่ยมีแต่วอเล็กบอลชายหาดใช่ไหมคะ แล้ว ใช่
นี้เหรอคะ อันเนี้ยวอลเลย์บอลชาย
โคลน โอ้โห ชายคลองแล้วมั้งเนี่ย เละ ขนาดเนี้ย ชายคลองก็ว่า ไป โอ้โหเขาว่ากัน
ว่านี่หนึ่งเดียวในโลกต่างชาติต้องมาดูงานเราแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบการแข่งขันระดับชาติเขาต้องไป

นี้หน่อยเขาบอกว่าผู้แข่งขันเนี่ยที่มาแข่ง

แสดงว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างดีแน่นอนฮะแต่
ทีมแต่ละคนเนี่ยนะต้องพกมาด้วย ใช่ ไม่งั้นสกปรกกลับบ้านอาบไง ฝีมือก็ต้องมีเสื้อผ้าชุดทีมมันก็ต้องมา สบู่ อ๋อไม่ได้พกฝีมืออย่างเดียวนะ
งานนี้เขาว่ากันว่าเป็นการสืบสารโครงการอันเนื่องมาจากงานปัวม่วนมากเนี่ย
เขาจัดขึ้นตามฤดูกาลนะนี่ฤดูร้อนฤดูฝนและหนาวเนี่ย
เขาจะจัดกันเป็นประจำแล้วก็ซีซั่นหนึ่งเป็นช่วงของฤดูฝนไง
เขาเริ่มต้นจัดการแข่งขันนี่ครั้งแรกเลยว่างั้นซีซั่นหนึ่ง
แต่เดี๋ยวว่าจะต่อซีซั่นต่อไปเรื่อยตามฤดูกาล
แล้วเนี่ยสุดท้ายมันเป็นแนวคิดที่เกิดมาเป็นชื่อโครงการปัวเปื้อนมาก
จุดเด่นเน้นเรื่องของความสนุกครับ

หลายคนงงว่ามันปัวเปื้อนมากอะไร
ถ้าไปที่นั่นแล้วอยากไปลองแข่งกับเขาดูก็ลองดูได้นะ
คุณลองวิ่งดูก่อนแค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
จะไปแข่งวอเล็กบอลตรงนี้โอ้โหต้องแข็งแรงมากนะอย่างที่บอกเนาะ
ใช่ไหมก็เป็นกิจกรรมดีเป็นการแบบว่าสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วย
เชียร์ลีดเดอร์ก็เต้นไม่หยุดโอ๊ยอันนี้นักกีฬาค่ะไม่ใช่เชียร์ลีดเดอร์ขออภัย
กีฬาเต้นเชียร์เองเล่นเองนักเลงพอ